กันต่อกับข่าวที่ต้องเกาะติดนะคะสำหรับคนที่ไปออกงานอีวงอีเวนต์
ล่าสุดนะคะก่อนหน้านี้แพทิเซียกูธไงคุณผู้ชมแล้วที่จับได้พี่แว่นของเรา
ที่แบบไปเป็นนักข่าวปลอมไปส่องกระโปรงนี่ไงภาพช็อตนี้คุณผู้ชม
เก่าใช่ไหม ใช่คือภาพงานเดียวกันนี่แหละ
เบลล่าคุณผู้ชมอยู่ในงานเดียวกันแล้วคนนี้ไปอยู่ใต้กระโปรงเขาด้วย
คือเอาเท้าไปสอดไว้ใต้กระโปรงแล้วเบลล่าเดินมาถอยชน
เป็นคลิปที่แฟนคลับถ่ายเจอค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเบลล่าไปออกงานก็เลยถามถ่ายว่าเขาตกใจหรือเปล่า
กับเรื่องราวดังกล่าวแล้วนี่ไงเดินชนด้วยนะคะ
งานเมื่อวานก็ดีเหลือเกินเกี่ยวกับด้านล่างผู้หญิงไปอีกนะคะ
ฟังดีกว่าว่าเบลล่าตกใจหรือเปล่าจะดำเนินคดีไหมนะคะ

ริงค่ะ ไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนอาจจะเป็นคนที่แบบเราไม่คุ้นหน้า
แต่ว่าก็จะมาขอถ่ายรูปที่เบลสังเกตก็คือเหมือน
เขาไม่น่าจะมาอยู่ในระยะที่ใกล้กับเบลได้ขนาดนั้นนะคะ
ตกใจอะค่ะก็ตกใจแล้วก็กลัวด้วยค่ะ
เป็นเรสอะค่ะแต่ว่าเบลก็ใส่ support อยู่ค่ะ
ปล่อยให้เป็นขั้นตอนของทางตำรวจค่ะแต่คือถ้ามีหลักฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเบลดำเนิน
คดีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการละเมิดวันนั้นคือมีภาพมีอะไรหรือเปล่า ก็คือถ้ามีเราเนี่ยคือทางตำรวจจะติดต่อมาเองอยู่แล้ว นะคะ ทางด้านพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ออกคนละงานเมื่อวานนี้ไปเจอพอดีนะคะ ก็แสดงความเป็นห่วง
เป็นใยนะคะแฟนใช้คำว่าแฟนเลยเนาะแฟนสาวของเขานะคะไป
ฟังกันดีกว่าว่าพี่เวียว่าไงนะคะเบลล่า
โอ้โหเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งเหยื่อนะคะจัดไปเลยค่ะ
ไตล์นี้มีมานานแล้วนะแล้วก็เหมือนกับหายหายไปช่วงหนึ่ง

เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะป่วยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือ
อาจจะต้อง ระมัดระวังเริ่มที่ตัวเองก่อน

แล้วก็อาจจะ ผู้จัดการผู้ช่วยแฟนคลับ
ผมว่า บุคคลเหล่านี้คือดูแลดีอยู่แล้ว
เชื่อมั่นครับแล้วก็อุ้ยดูดิขนาดแฟนคลับเขายัง
เขายังจับภาพได้นั่นหมายความว่า ไม่ธรรมดา
แสดงว่าคนรอบตัวก็ค่อนข้างที่จะปกป้องน้องได้ดี
พูดถูกนะคะเพราะว่าภาพที่เห็นก็คือ

แล้วก็คลิปที่เห็นคุณเบลล่ากับผู้ชายคนนั้นเนี่ย